ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่พัทธลุงคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจตอนนี้เขากำลังไล่ล่าตัวทหารพรานนายหนึ่งค่ะ
เกิดคุ้มคลั่งแล้วก็ยิงพ่อของตัวเอง
สาหัสแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพักนะคะ
ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
แล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ยนายบุญธรรมชมเอียดนะคะปรากฏว่าถูกยิง
ด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสามแห่ง
ตอนนี้ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสน่าเป็นห่วงค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสรรยูชุมเอียด
เป็นลูกชายของผู้บาดเจ็บนั่นแหละแล้วเขาก็เป็นทหารพราน
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อเหตุเสร็จ
ก็เอาปืนอันที่ก่อเหตุนี่แหละขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ญาติบอกว่านายบุญธรรมเพิ่งกลับมาจากโรงเชือดหมู
แล้วก็ขนหมูกลับมาที่บ้านเตรียมจะนำมาขาย
มาเจอลูกชายก็ยิงปืนใส่เลยนะคะสามนัดโดยไม่รู้สาเหตุ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองคนนี้ก็มักทะเลาะกัน
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเองก็มักจะทะเลาะกับชาวบ้านรอบด้วย
แล้วมีประวัติเสพยาชอบยิงปืนขู่ด้วยค่ะ
นายสรรยูเนี่ยเพิ่งโพสต์ข้อความนี้ค่ะ
สุดทนถูกแกล้งนะคะรวมหัวกันแกล้ง
ค่ะขอให้ใครช่วยก็ไม่ช่วยนะคะหาว่าคิดไปเอง
แล้วก็สุดท้ายก็มีอยู่ประโยคนึงบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวเช้านี้จะไปมอบตัวกับตำรวจ
เพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ตอนเก้าโมงนะคะผู้ใหญ่บ้าน
ก็นำตัวนายสรรยูพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
กระสุนเก้านัดมอบตัวกับตำรวจ
นายสรรยูบอกแบบนี้ค่ะที่เอาปืนยิงพ่อเนี่ยโกรธพ่อ
พ่อค่ะคุณกายที่พ่อไม่ยอมขายวัวให้เขา
เขาอยากจะเอาวัวไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้ออาหารหมู
เพราะหมูเขาเนี่ยอดอาหารมาสองวันแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเขากับพ่อเนี่ยเลี้ยงหมูด้วยกัน
แล้วเขาก็คือหมูเขาไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้ว
ไม่มีตังค์จะให้พ่อขายวัวเอาไปซื้ออาหารมาเลี้ยงหมู
แล้วก็โกรธพ่อด้วยที่พ่อเนี่ยมาสับหมูของเขาครับ
เลี้ยงหมูกันเขาเลี้ยงยี่สิบแปดตัวพ่อเลี้ยงสี่สิบตัว
แล้วพ่อแอบมาสับหมูเขาด้วยแล้วไม่ให้เงินไปซื้ออาหาร
แต่ที่โกรธจริงคือไม่ยอมขายวัว

ใช่ก็เลยเอาปืนยิงพ่อ
แล้วยืนยันบอกที่ทำเนี่ยคือไม่ไม่ได้มีพฤติกรรมข้องเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ